ไปชัยนาธกันครับผู้หญิงคนนี้นะฮะ
โพสต์ภาพเป็นรูกระสุนนะครับ
แล้วก็มีหัวกระสุนตกอยู่ในรถเธอด้วย
บอกว่าขับรถไปโอ้โหเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ
คือในรถเนี่ยมีสามีด้วยนะ
แต่กระสุนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็เฉียวลูกน้อยเธอสองขวบกับสี่ขวบไป

นี่แหละฮะเป็นภาพของรูกระสุนที่ประตูฝั่งซ้ายนะครับ
หัวกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ย

โดยนางปาริชาติสิทธิภาพอายุยี่สิบแปดปี
เป็นผู้เสียหายกับสามีแล้วก็ลูกสาวอีกสองคนเนี่ย
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพวังน้ำขาวเอาไว้แล้ว
เธอเล่าแบบนี้คุณผู้ชม เหตุเกิดบริเวณถนนสายวัดสิงห์แยกเขาตะภาพ
ตะบนวังตะเคียนอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชายนาฏครับ
ปกติเธอทำงานอยู่กรุงเทพมหานครไม่ได้กลับบ้านมา เจ็ดแปด เดือนแล้ว
ขณะเดินทางกลับบ้านนะครับเพื่อจะมาเยี่ยมญาติด้วยเนี่ย
สามีขับรถความเร็วประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรได้นะฮะ พอ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีรถตู้คันหนึ่งครับเนี่ยฮะ
ขับแซงนะครับรถของเธอไปแล้วก็ไปจอดริมถนนครับคุณผู้ชมครับ
จากนั้นรถตู้คันนี้เปิดกระจกแล้วชายอายุประมาณสักสามสิบปีได้เธอเห็นเรา
ยิงปืนมาที่รถกระสุนเจาะเข้าที่ประตูเฉียดคอเธอ
เฉียดหัวลูกสาวสี่ขวบแล้วก็เกือบจะไปโดนลูกคนเล็กสองขวบคุณเด้อ
เนี่ยฮะเธอเปิดให้ดูเลย โอ้โห เคราะห์ดีครับ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายหลังเกิดเหตุนะครับ
จึงรีบขับรถเลยไปจนถึงระยะที่คิดว่าปลอดภัยแล้ว
ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงมาดูนี่แหละครับมาถ่ายรูปเอาไว้
รูกระสุนหัวกระสุนในรถรีบไปแจ้งความครับ
เธอบอกไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครไม่ได้กลับบ้านมา เจ็ดแปด เดือน
แล้วเรื่องนี้ยิงผิดตัวหรือเปล่า เรียกร้องให้ตำรวจติดตาม
ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับครับเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วนะฮะพบว่า รถตู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับ
เจอแล้ว ตำรวจก็เลยส่งชุดสืบสวนไปติดตามตัวคนร้าย
คาดว่าน่าจะหลบหนีเข้าไปในพื้นที่อุทัยธานีเพราะว่าตรงนี้
มันเป็นรอยต่อกับอุทัยธานีเดี๋ยวจะติดตามตัวมาสอบสวนให้ได้เร็วนี้ครับ